ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานก่อสร้างโครงการสายไฟฟ้าใต้ดิน
ทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองบริเวณถนนศรีนครินช่วงแยกถนนพัฒนาการ
มีข่าวดีนะคะเพราะเขาบอกว่าขณะนี้เนี่ยมีความคืบหน้าไปมากแล้วไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานชิ้นนี้
ค่ะ หลังจากที่ เอ็ม อี เอ ได้ดำเนินโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดในส่วนของความคืบหน้าการนำสายไฟ
ฟ้าลงใต้ดินตามแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ที่บริเวณถนนศรีนครินทร์ช่วงแยกถนนพัฒนาการ ขณะนี้การดำเนินงานอยู่ในขั้นตอน
การก่อสร้างบ่อพักและท่อร้อยสายไฟฟ้าใต้ดิน
โดยมีการดึงท่อร้อยสายไฟฟ้าลอดใต้ดิน
ซึ่งมีความยาวประมาณ สามร้อยแปดสิบ เมตร
ทำให้ต้องปิดการจราจรบางส่วน
เพื่อติดตั้งเครื่องจักรและอุปกรณ์การทำงาน
ทั้งนี้ได้วางแผนการทำงานร่วมกับ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
กรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อให้แผนงานการก่อสร้างไม่ให้ซ้ำซ้อน
รวมทั้งปฏิบัติงานในช่วงวันหยุด
เพื่อลดผลกระทบการจราจร
เรามีทั้งกระบวนการในการทำงานที่เข้มข้นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทั้งผู้รับจ้างเอง
ทั้งส่วนที่การไฟฟ้านครหลวงต้องมาคุมงานเองนะครับ
เรามีการ แบ่งพื้นที่ก่อสร้างนะครับ
ในช่วงนี้เราได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน
ในการจะปิดการจราจรไปหนึ่งเลน
เฉพาะเลนที่มีการก่อสร้างเนี่ยเพื่อลดผลกระทบ
สำหรับโครงการก่อสร้างสายไฟฟ้าใต้ดิน

มีระยะทางรวม สามสิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตร
ปัจจุบันดำเนินงานในส่วนการก่อสร้างบ่อพักและท่อร้อยสายไฟฟ้าไปแล้ว

คงเหลือในส่วนการเปลี่ยนแปลงระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน
ในส่วนนี้แบ่งการดำเนินงานเป็นสองเฟส

ส่วนเฟสที่สองถนนศรีนครินช่วงถนนรามคำแหงถึงถนนเทพารักษ์
ระยะทาง สิบห้าจุดแปด กิโลเมตร แล้วเสร็จในปี สองพัน